ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่นครปฐมนะครับ
มีไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะฮะแต่ปรากฏว่าที่บ้านเนี้ยเขามี
เหรียญหลวงพ่อแป๊ะอืมที่เก็บอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โหดูไฟเนี่ยเห็นไหมคือแบบไหม้แบบถ้าดูอย่างเงี้
ต้องคิดว่าหมดแน่ วอดหมดแน่เนี่ยนะครับ ทั้งบ้านไม่เหลืออะไรแน่
นี่เป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านของนายชัยยศจงสมัยอายุหกสิบห้าปีนะครับ
บ้านเล็กที่ เก้าสิบทับสิบห้า หมู่สองตำบลบางกระเบาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
กว่าจะดับเพลิงได้ก็วอดเสียหายทั้งหลังแต่สิ่งที่น่าแปลกมากก็คือ
ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินต่างในบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้หมด
แต่พอไปตรวจสอบดูนะครับที่หิ้งพระ ไปเจอเหรียญหลวงพ่อแป๊ะ
หรือว่าพระครูยติธรรมยติธรรมานุยุตินะครับท่านเป็นเกจิชื่อดังของพื้นที่
เป็นเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์นะฮะหลายองค์เลยฮะที่ เจ้าของบ้านเขาเช่าบูชาไว้
ไม่ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้เลยนะครับ เป็นพวกแค่คราบเขม่าวสีดำเท่านั้น
พอเอาไปล้างน้ำเนี่ย เหมือนเดิมเลย เหมือนปกติเลยนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าวันเกิดเหตุเหมือนกับมีลางบอกเหตุด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาอยากไปหาหมอไปตรวจอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ถูกรถเฉียวชนจนล้ม ทำให้ไหล่หลุดก็ชวนภรรยากับหลานชายวัยสี่ขวบไปด้วยกัน
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนี่เจ้าของบ้านนะครับถ้าอยู่บ้านกันหมดเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะออกมาจากบ้านได้ทันหรือเปล่าเพราะเพลิงมันไหม้ลุกลามเร็วมาก
ตอนที่กลับมาถึงบ้านแทบจะเป็นลมเพราะว่าบ้านถูกไฟไหม้วอดทั้งหลัง
ก็เอาเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นรวยทันใจ ที่ห้อยคอไว้ออกมาให้ดูฮะนี่ฮะ
อันนี้รุ่นหนึ่งเลยนะครับรุ่นรวยทันใจแล้วก็ยกมือท่วมหัวเลยบอกว่ารอดมาได้เนี่ย
เชื่อว่าหลวงพ่อแป๊ะคุ้มครองแน่นอนนี่ฮะ จะพก ติดตัวตลอดนะฮะ
ห้อยติดตัวไว้นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านด้วยทำให้วันนั้นเนี่ยเหมือนมีอะไร

บอกว่าบ้านไฟไหม้ก็เข้ามาดูก็หมด ไม่มีอะไรเหลือเลย
เชื่อว่ามีอะไรคุ้มครอง ใช่ก็มี ก็มีเหรียญอาจารย์แป๊ะที่หลายเหรียญที่ไม่ไหม้ไฟ
เจ้าของบ้านบอกว่าพ่อนับถือหลวงพ่อแป๊ะมากนะครับ
ก็เช่ามาบูชาหลายรุ่นวันเกิดเหตุเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัด
พอรู้ข่าวก็รีบกลับมาที่บ้านตอนนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียด
ว่าสาเหตุมาจากอะไร ส่วนเหรียญแล้วก็พระเครื่องที่เก็บมาล้าง
น้ำมนต์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเอามาบูชามาห้อยคอ
เพราะว่านับถือแล้วก็เชื่อในความ ศักดิ์สิทธิ์ อย่างรูปหล่อเสือเพชร
ก็มีการตอกเลขเอาไว้นะที่รูปหล่อเสือเพชรด้วย
ชาวบ้านเขาก็มาดูกันจะจำเลขไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะ
แต่เราไม่เห็นนะฮะ ใช่ เห็นไหมเงามันบังหมดเลยคุณเขียนมาสอน ดู เหรอคะ ไม่บอกสักหน่อยเหรอคะ เหรอ
ไม่ชัดเลยอะ เห็นชาวบ้านบอกมีอะไรนะแปดแปดห้ากับแปดห้าสองอะไรนี่แหละ ไม่รู้ ไม่รู้ตรงหรือเปล่า คือสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่อำเภอ นครชัย นี่รอฟังอยู่เลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สีที่นครปฐมนี่หมดเลยฮะเกลี้ยงเลยฮะ
ส่วนหลวงพ่อแป๊ะนะฮะท่านทราบข่าวนะครับท่านก็ มานะครับ
เยี่ยมบ้านเกิดเหตุนำสิ่งของเครื่องใช้ เอามามอบให้กับเจ้าของบ้าน
หลังจากรู้ข่าวว่าบ้านไฟไหม้หมดเลยแต่เหรียญของหลวงพ่อยังอยู่นะฮะ